ส่วนอีกหนึ่งประเพณีดีที่สืบสารกันมาตั้งแต่โบราณเหมือนกัน
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกด้วย ใช่ที่จังหวัดยะโสธรค่ะ
สำหรับประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก
ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามขนาดไหนไปชมค่ะ
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับประเพณีแห่มาลัยสุดยิ่งใหญ่
อย่ารอช้าตลอดกันไปเลยที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร
มาลัยสีขาวบริสุทธิ์ที่ถูกร้อยอย่างประนีต
บรรจงและอลังการขนาดนี้ทราบไหมล่ะครับว่าทำมาจากอะไร
เหมือนป๊อปคอนใช่ไหมล่ะครับ
แต่นี่คือข้าวตอกที่ทำมาจากข้าวเหนียวซึ่งยังเป็นข้าวเปลือก
นำมาคั่วในหม้อดินด้วยความร้อนจนเนื้อในขยายตัว
และบานออกในขณะที่คั่ว
ก็ต้องคอยใช้ก้านกล้วยซึ่งมีน้ำหล่อเลี้ยงในตัว
คอยคนไม่ให้ไหม้และเมื่อแตกตัวบานออก
ต้องรีบเทออกนะครับไม่เช่นนั้นจะไหม้แน่นอน
เมื่อได้ข้าวตอกที่บานออกมาสีขาวบริสุทธิ์ขนาดนี้
ชาวบ้านก็จะนำมาร้อยลงในเส้นได้ให้เป็นสาย
เพื่อจะนำไปทำเป็นพวงมาลัย
แต่เดี๋ยวก่อนการนำข้าวตอกมาร้อยเป็นพวงมาลัยนั้น
บอกไว้ก่อนเลยว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทย
และในโลกใบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
มาลัยข้าวตอกนี้ชาวอำเภอมหาชนะชัย
นำไปถวายเป็นพุทธบูชาแทนดอกมณฑารบ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นดอกไม้จากสวรรค์
โดยจัดขึ้นในช่วงเทศกาลวันมาคบูชาของทุกปี
และพัฒนากลายเป็นเทศกาลแห่มาลัยข้าวตอก
โด่งดังที่สุดของอำเภอมหาชนะชัย
งานประเพณีนี้จะจัดขึ้นราวหนึ่งสัปดาห์
ก่อนถึงวันมาคบูชา
โดยชุมชนต่างจะทยอยนำมาลัยข้าวตอกของตัวเอง
ที่ตกแต่งไว้อย่างวิจิตบรรจง
มาจัดแสดงไว้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอ
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้มีโอกาสสัมผัสความงามกันแบบใกล้ชิด
อุ๊ย
และไฮไลท์สำคัญของประเพณีนี้ก็คือ
ขบวนแห่มาลัยข้าวตอกจากที่ว่าการอำเภอ
ไปยังวัดหอกล่อง
ซึ่งจะจัดขึ้นก่อนวันมาคบูชาหนึ่งวัน
และช่วงเวลาสำคัญที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
เมื่อขบวนมาลัยข้าวตอกเริ่มแห่ออกมาจากที่ว่าการอำเภอ
ฝูงชนต่างจับจองพื้นที่ริมสองฝั่ง
ผู้คนในชุดท้องถิ่นต่างร่วมแรงร่วมใจ
เข้าร่วมขบวนของตนเดินเคลื่อนไปตามท้องถนน
ความยิ่งใหญ่ตระกาลตาจากแรงศรัทธาของผู้คน
พิสูจน์ได้จากความสูงใหญ่ของมาลัยข้าวตอก
ที่คนในแต่ละชุมชนต้องคอยค้ำสายไฟระหว่างทาง
เพื่อให้มาลัยเข้าต่อของชุมชนของตน
เคลื่อนผ่านไปได้นั่นเองล่ะครับ

สีขาวบริสุทธิ์ที่เคลื่อนออกมาเปรียบดังแรงศรัทธา
ความร่วมแรงร่วมใจของผู้คนนับร้อยนับพัน
และภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น
จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดของขบวนแห่
มาลัยข้าวตอกที่ได้รับรางวัล
จะถูกนำไปเก็บรักษาไว้ภายในวัดหอกล่อง
ในขณะที่มาลัยข้าวตอกจากชุมชนอื่น
ก็จะทยอยนำกลับไปถวายแด่วัดในชุมชนของตัวเอง
เป็นพุทธบูชาตามประเพณีที่สืบต่อกันมานั่นเองล่ะครับ
และนี่ก็คือประเพณีแห่มาลัยสุดยิ่งใหญ่
ที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และมีหนึ่งเดียวในโลกใบนี้
ที่นี่คืออำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธ
ยิ่งใหญ่ตระการตามากที่ยโส

เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกใบนี้